ก็สิบหกพฤศจิกายนพรุ่งนี้แต่งแน่นอนที่โอลันเต็นค่ะ

ยังออกงานอีเวนต์อีกเหรอจ๊ะนางบอกว่าต้องออก เก็บหมดจนหยดสุดท้ายจริง
ต้องเรือนหอแพงแพงมากนะคะ
ที่สำคัญค่ะตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวนะคะ
นี่พรุ่งนี้จะแต่งแล้วนะเขายัง fitting ชุดงานแต่งชุดสุดท้ายอยู่เลย ยังรับอีเวนต์พิธีกร
จริงนะคะเอาไปฟังดีกว่าคุณพุทธิชัยว่าที่เจ้าบ่าวนะคะพรุ่งนี้จะแต่งแล้ว

ตอนแรกคือที่ที่แพลนกันเอาไว้พุทธกระจุยก็จะประมาณว่าเข้าเดือนพฤศจิกา

แต่พอดีว่าคือบ้านมันก็แพงอะเนาะ

เราก็เลยรับงานได้เรื่อยนะครับผม
ตอนนี้คือเหลือแค่สรุปรายละเอียด
ว่าเราจะเราจะเริ่มตรงนี้

ที่เราก็เริ่มรู้สึกว่าเออมันตื่นเต้น มากเหมือนกัน

ก็เป็นอีกหนึ่งช่วงสำคัญของของชีวิตของทั้งผมแล้วก็

หลังจากนี้ชีวิตเราก็จะเดินหน้าไปสู่การมีครอบครัว
เราก็จะไม่ได้มีแค่เราคนเดียว
เราก็จะมีเขาเข้ามาในชีวิตที่เราจะต้องดูแล
พรุ่งนี้ก็แถลงข่าวประมาณสี่โมงเย็นค่ะ

หลายคนก็บอกว่าคู่นี้ออกตัวแรงเข้าข้างแม่แอฟทักษะออนหรือเปล่า
ถามไปถามมาพุทธบอกว่าลอยตัวเหนือดราม่า
เพราะว่าจริงแล้วแค่เอาการ์ดงานแต่งไปให้
ส่วนกำลังใจก็มีให้กันเสมอค่ะ
ไปฟังพุทธเปิดใจเรื่องนี้เลยค่ะ
กับพี่แอฟเนี่ยคือเป็นพี่สาวที่เราน่ารัก

ไม่ได้มีการแบบว่าแบ่งข้างหรือใดนะครับ

ไปแจกการ์ดแล้วก็ให้กำลังใจกันครับไม่ได้เครียดเลยครับครับผม จริงก็ไม่เกี่ยวกันเนาะดิฉันก็เห็นตอนนี้ในใช่

คนไปถล่มเยอะมาก แล้วนางจะออกงานวันอาทิตย์นี้นะ เขาแจกปฏิทินช่องเขานั่นแหละ ยังไม่หยุดยังไม่หยุด ค่ะ

คือเห็นว่ามีแคปชั่นบอกว่ามาร่วมให้กำลังใจคุณแมทกันเยอะนะอันนี้แฟนคลับเขาทำ
แต่ก็ยังมีคอมเมนต์ไปบอกทำไมต้องให้กำลังใจด้วย
ใจเย็นบางทีเขาก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นนะคุณผู้ชม
ข่าวก็คือข่าวและนอกเป็นกำลังใจกับทุกฝ่ายแล้วกันนะคะ